เราชวนคุณไว้เรื่องของเมนูอาหารเช้า

ชวนเราสองสามคนแล้วก็ชวนท่านอื่นร่วมทานไปพร้อมกัน
ท่านหนึ่งบอกว่าดื่มกาแฟกับปั้นสิบอร่อยอร่อย

มาติดตามข่าวเรื่องของสมคิดพุ่มพวงกันหน่อย
ณจนถึงวินาทีนี้ก็ได้แต่ภาวนาแหละค่ะ
ว่าให้ตำรวจสามารถติดตามตัวจับกลุ่ม
ศพล่าสุดเป็นศพที่หกแล้วนะคะ
คือภาวนาขอให้จับกลุ่มตัวได้ก่อนที่มันจะไปฆ่าใครเป็นศพที่เจ็ด
เมื่อวานนี้คนไทยทั้งประเทศรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ
บูรณาการกันช่วยกันเป็นหูเป็นตา
สอดส่องว่าเอ๊ะใครที่หน้าละไม้คล้ายคลึงกับสมคิดกันบ้าง
เริ่มกันที่เพจกองปราบก่อนเลยค่ะ
เมื่อวานนี้เพจเฟซบุ๊คของกองปราบได้ประกาศโพสต์เตือนภัย
บอกว่าหากใครพบเห็นนายสมคิดพุ่มพวงอายุห้าสิบห้าปีเป็นผู้ต้องหาฆาตกรรม
ศพรายล่าสุดก็คือนางรัศมีมุลิจันทร์อายุห้าสิบเอ็ดปี

นี่ค่ะคุณผู้ชมช่องทางการแจ้งเบาะแสการติดต่อให้ข้อมูลกับตำรวจนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเฟซบุ๊กทวิตเตอร์หรืออีเมลหรือแม้แต่สายด่วน

ก็สามารถโทรไปให้ข้อมูลได้แจ้งเบาะแสกันได้นะคะ
ส่วนเมื่อวานนี้ทางภาคประชาชนประชาประชาสังคมก็ร่วมด้วยช่วยกันค่ะ

เห็นไหมหน้าของสมคิดเนี่ย ชัดเจนเลยว่าคิ้วด้านซ้ายเนี่ยมีรอยบากมีรอยแผล เป็น เพราะฉะนั้นจำได้ง่าย ลักษณะหน้าคล้ายๆแขกแบบนี้เนื่องจากว่าเป็นคนใต้เป็นคนจังหวัดตรังนะคะ เมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมในโลกสังคมออนไลน์มีการแชร์ข้อมูลน่าสนใจมาก แผล เป็น อืม ค่ะ
บอกว่าเห็นสมคิดเนี่ยไปโผล่ที่จังหวัดอุดรธานี ห่มเหลืองค่ะบวชเป็นพระค่ะ

คือเหมือนปลอมตัวเป็นพระแบบนั้นอะ
ใช่ทีมข่าวก็เลยพยายามทำภาพจำลองให้คุณผู้ชมเห็นนะคะ
ว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าสมคิดเนี่ยบวชเป็นพระจริงโกนหัว
เป็นแบบนี้ด้านซ้ายคือภาพตามหมายจับ

ถ้าเห็นลักษณะผู้ชายหน้าตาแบบนี้มีแผลเป็นที่รอยคิ้วซ้าย
คุณผู้ชมแจ้งเบาะแสกับตำรวจทันทีนะคะ
หลังจากนั้นหลังจากที่ได้เบาะแสจุดแรกที่จังหวัดอุดรธานี

ชาวเน็ตเขาบอกว่าเจอนายสมคิตเนี่ย
แถวแยกตลาดโพชัยจังหวัดน้องคาย
จากอุดรมาโผล่น้องคายนะคะแต่งกายเป็นพระสงฆ์แต่
ข้อมูลที่เหมือนกันคือแต่งกายเป็นพระสงฆ์

แต่ว่าตำรวจยืนยันแล้วนะคะว่า
ไอ้ที่ชาวเน็ตพยายามแจ้งกันเนี่ยคือไม่เป็นความจริง

คุณผู้ชมน่าสนใจภาพนี้ดูดิ
ดูสิคะช่วยกันพิจารณาว่าใช่สมคิดพุ่มพวงไหม
ลักษณะคล้ายสมคิดเลยนะอยู่ที่บขศของร้อยเอ็ดค่ะ
ชายคนนี้เห็นไหมใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขาสั้น

แต่ถึงแม้ว่ามีภาพมีคลิปนี้ออกมา
แต่ก็ไม่มีการยืนยันอยู่ดีว่านี่คือนายสมคิต
ส่วนคลิปนี้ค่ะที่จะให้ดูเป็นคลิปที่ตำรวจเนี่ยได้มาจากชุดสืบสวน
ขณะที่นายสมคิตพานางรัศมีคนตายเนี่ยไปทำสัญญาจองรถเนี่ย
คลิปนี้นะคะที่โชว์รูมมิซูมิชิในตัวเมืองขอนแก่น

ลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์ชัดเจนของนายสมคิต
คือจะใส่แมสใส่หมวกใส่เสื้อแขนยาวเจเก็ต
ปิดบังอำพลางทั้งตัวเลยค่ะ
ตอนที่ไปจองรถกันเนี่ยมีการวางเงินจองไป หนึ่งพัน บาท
ในชื่อของผู้ตายนะกล้องวงจรปิดภายในโชว์รูม

เดินเอามือไพ่หลังเดินไปเดินมาอ่านนั่นอ่านนี่ใช่ไหม

ทีมข่าวของเรานะฮะลงพื้นที่ไปก่อติดการทำงานของตำรวจกองปราบปราม
พบว่าหลังจากที่นายสมคิดนั้นก้าวพ้นเรือนจำออกมาแล้วเนี่ย
เขาก็วนเวียนใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่ภาคอีสานเป็นส่วนใหญ่
เมื่อตำรวจขยายดูสายสัมพันธ์ระหว่างนายสมคิตกับผู้คนรอบข้างผ่านทางโทรศัพท์มือถือ
พบว่าสมคิดเนี่ยได้โทรศัพท์ติดต่อกับนางสุมาลีเพชรรัตน์เป็นชาวอำเภอเทพสถิต นะฮะจังหวัดชัยภูมิ
ซึ่งเป็นหญิงสาวคนสนิทโทรไปหาผู้หญิงคนนี้สี่สิบสามครั้ง
ด้านอาจารย์จุธามาศมณีฤทธิ์ นะฮะเป็นอาจารย์ประจำวิชาฮวงจุ้ยเปิดชะตาโง่เฮงใบหน้าของนายสมคิด
ดูซิว่าลักษณะของเขาเนี่ยนะเขาเนี่ยเป็นคนมองโลกในแง่ร้ายเป็นคนขี้หึงขี้ระแวงชอบเรื่องของทางเพศ
จะมีดาวปัตตนินะฮะเป็นเขาเรียกว่าพ ยายะ อ่าปัตตนิเนี่ยนะฮะ สามารถที่จะ ฆ่าเพศตรงข้ามได้อย่างที่ไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลย ปัต ตานิ เออ เป็นพยายะ
ทีนี้อาจารย์จุธามาศเองก็บอกนะครับว่าเรื่องนี้นะจากการดูของของด้านโหนต่างๆวันเดือนปีเกิดของสมคิดแล้ว
เนี่ยเพราะว่าสมคิดนะเกิดวันที่เจ็ดนะฮะเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยเจ็ด เออวันที่เจ็ดเนี่ยนะเป็นดาวเสาร์ลักษณะเป็นคนเครียดง่าย เป็นวันอังคาร
คิดมากและเป็นคนเกิดวันอังคารทำให้ชีวิตดูเหมือนถูกเอาเปรียบอะไรแบบนี้เกิดความกดดันเป็นคนโกรธเกลียดคนอื่นได้ง่ายอะไรแบบนี้
โงเห้งใบหน้าของสมคิดลักษณะเป็นคนคิ้วเข้มบ่งบอกถึงการที่เขาเป็นคนขี้หึงขี้ระแวงเป็นอย่างมาก ส่วนคิ้วกับตาลักษณะมันชิดกันบ่งบอกว่าเขาเป็นคนมองโลกในแง่ร้ายนะครับ
ขณะที่ปลายคิ้วเขาตกเห็นไหมหางคิ้วเขาตกเนี่ยนะฮะบั้นปลายชีวิตนั้นจะตกต่ำเป็นอย่างมาก หูต่ำกว่าคิ้วชีวิตจะไม่รุ่งเรืองเขาว่าอย่างนั้นนะฮะใต้ตาช้ำเป็นคนโหนกคิ้วสูงเป็นคนชอบเรื่องเพศนะฮะการตัดสินใจเรื่องของการฆาตกรรมที่ผ่านมาจึงเกี่ยวข้องกับเรื่องเพศซะเป็นส่วนใหญ่ คนที่มีปากสมส่วน

มีดาวจันทร์อยู่ในดวงของเขาด้วยเขาก็เป็นคนโรแมนติกหูต่ำกว่าคิ้วนะคะชีวิตก็ไม่ค่อยไม่ค่อยรุ่งเรืองสักเท่าไหร่นะคะแล้วก็
ชีวิตเขาเนี่ยอย่างที่อาจารย์ตอกย้ำเสมอว่าคิ้วติดกับตามองโลกร้ายแล้วเขาก็เป็นคนตาคว่ำนะคะมองมองโลกร้ายนะคะ
แต่พูดจริงๆนะเธอก็เป็นคนขี้ขลาดอยู่เหมือนกันเพราะตาขาวเธอมากกว่าตาดำนะคะแล้วใต้ตาเธอก็ช้ำนะคะก็ชอบเรื่องเพศอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็โหนกคิ้วโหนกคิ้วตรงนี้ก็สูงก็เธอก็ชอบเรื่องเพศยังไงก็ตามเนี่ยที่เธอทำอะไรฆาตกรรมไปทั้งหมดก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องเพศเป็นส่วนใหญ่
แต่เขาบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลที่สมคิดมีมันเป็นแบบนั้น
ส่วนใหญ่เป็นเรื่องของฆาตกรรมเกี่ยวกับทางเพศเป็นคนขี้หึงขี้ระแวงอะไรแบบนี้
ก็จริงอันนี้ก็น่าจะวิเคราะห์ออกมาจากพฤติการในการก่อเหตุของสมคิดด้วยนะคะ
ทีนี้เห็นบอกมีชื่อนามสกุลมาบวกลบกันด้วยเหรอคุณ เออใช่ใช่ใช่
ชื่อนามสกุลนะฮะพอเอานามสกุลกับชื่อของสมคิต
บวกเป็นเลขกันตามหลักโหราศาสตร์แล้วเนี่ยนะ
โดยชื่อของสมคิตตกอยู่ที่เลขยี่สิบเอ็ดก็คือพระศุกร์
เป็นคนอ่อนนอกแข็งใน นามสกุลเนี่ยพุ่มพวงเนี่ยตกเลขสามสิบเอ็ด
ชีวิตจะมีเรื่องอื้อเฉา แล้วเมื่อเอาชื่อกับนามสกุลบวกกันได้ห้าสิบสอง
เป็นธาตุดินชีวิตจะมีมุมหักได้ง่ายก็คือมีกรรมเก่าตามติดตัวมา
แต่ผมว่ามันคือกรรมปัจจุบันที่เขาสร้างนี่แหละ กรรมคือการกระทำ
คุณทำอะไรคุณต้องได้รับผลตอบแทนแบบนั้นตอนนี้สมคิดทำอะไรก็ผิดนะคะ
มีตายังผิดเลยเอาพูดตรงตรงทีนี้ไปดูฝั่งครอบครัวของผู้เสียชีวิตกันหน่อย
คุณผู้ชมคะครอบครัวนางรัศมีค่ะก็ได้นิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนะคะ
ซึ่งช่วงทำพิธีเนี่ยญาติก็มีการจุดทูบ
ขอให้ดวงวิญญาณไปสู่สุขติไม่ต้องอาฆาตแค้น
แล้วก็ขอให้ช่วยให้ตำรวจเนี่ยทำงานจนสามารถจับตัวสมคิดมาดำเนินคดีให้ได้
ซึ่งบรรยากาศก็มีการประกอบพิธีกันที่วัดศรีสว่างในตำบลหนองโห
อำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่นนะคะ มีประชาชนที่ทราบข่าวแล้วก็เพื่อนบ้านเดินทางมาร่วมงานชาปนกิจศพนางรัศมีกันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
ทุกคนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันนะว่าไม่เคยคิดเลยว่าเหตุการณ์สลดครั้งนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นในชุมชนของเรา
และถ้ายังไม่สามารถจับตัวสมคิดได้เนี่ยไม่รู้จะอยู่กันยังไง
มันหวาดระแวงไปหมดก็ไม่รู้ว่าสมคิดจะกลับมาไหมจะกลับมาทำอะไรอีกหรือเปล่า
ใช่ นายสมัยเชือกพรมอดีตสามีของนางรัศมีบอกเลยนะคะว่าเขาโกรธมาก
โกรธทั้งแค้นที่หลอกอดีตภรรยาเขาให้หลงรัก
แล้วมาฆ่าอย่างโหดเยี่ยมแบบนี้ตั้งคำถามเหมือนที่ทุกคนถามนั่นแหละค่ะว่า
สมคิดนักโทษฆ่าคนตายต่อเนื่องห้าศพ ปล่อยออกมาได้ยังไง
คุณปล่อยคนแบบนี้ออกมาได้ยังไงเรือนจำเช่นเดียวกันกับลูกชายของนางรัศมีค่ะ
ก็พูดเหมือนพ่อนี่แหละทำใจไม่ได้อะอืม
อยู่ต้องมาเสียแม่ไปแบบนี้ได้ยังไง
อยากให้กฎหมายเอาผิดกับฆาตกรรายนี้ให้ถึงที่สุด
คงไม่ต้องบอกนะคะว่าถึงที่สุดหมายถึงอะไร
ต้องเอาให้ถึงที่สุดนะครับฝากเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานอยู่ครับ
ช่วยดูแลช่วยกันไม่ว่าจะอยู่จุดไหนของประเทศไทย
แค้นครับ แค้นมากผมว่าจะมานั่นแล้ว มาเจอเจอแบบนี้ผมทำใจไม่ได้จริงผม
ว่านะ ก็แล้วแต่ เจ้าหน้าที่นะ ให้คิดดูเอง
ถ้าปล่อยมันไปก็มันจะไปทำร้ายใครอีก อ่าอ่าคุณผู้ชมทีนี้เนี่ย
จากอดีตสามีของคุณรัศมีผู้ตายแล้วเนี่ยนะคะ
เมื่อวานนี้เราก็ไปพูดคุยกับน้องสาวของผู้ตายคือน้องสาวของผู้ตายเนี่ย
บอกว่าพี่สาวเนี่ยเคยโทรมาปรึกษาว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย
ขอแต่งงานแล้วก็จะแต่งงานกันในวันที่สิบเอ็ดธันวาคมนี้
ที่โรงแรมที่น้องสาวทำงานเป็นแม่บ้านเนี่ยนะคะ
แต่ปรากฏว่างานแต่งมันก็เลื่อนไปเห็นบอกว่าจะแต่งกันคือสิบห้าธันวาคม
ก็สุดท้าย สิบห้า ธันวาคมก็ไม่ได้แต่งจากการแต่งงานกลายเป็นงานศพของน้องแทนค่ะ
พี่สาวทางนี้เขาห้ามอยู่ญาติพี่น้องเขาไม่ให้เลยนะ
เขาไม่ชอบนะแต่ผู้ชายมันไม่พอใจไงแล้วมันก็ไม่ให้ติดต่อกับใครด้วย
บอกว่าไม่ติดต่อกับใครโทรศัพท์ก็ไม่ให้ใช้
น้องสาวก็บอกโทรศัพท์ไม่ให้ใช้เราก็บอกว่าเอาไม่ให้ใช้ได้ยังไง
พี่น้องเขาติดต่อเรื่องธุระสำคัญแล้วจะติดต่อได้ยังไง
แล้วน้องสาวก็บอกว่ากลัวกลัวแฟนเก่ามาทำร้ายผู้ชายคนนี้ไอ้สมคิดเนี่ย
พี่สาวก็บอกว่าไม่ต้องกลัวเขามาทำร้ายหรอก
ไอ้คนนี้จะทำร้ายพวกตัวเองมากกว่าพี่สาวพูดตรงเป๊ะเลยอะ
ทีนี้เมื่อสักครู่นี้คุณบอกใช่ไหมว่ามีเบาะแสมาว่าเขาหลบหนีไปอยู่พื้นที่จังหวัดอุดรธานี

หมอนวดกว่าร้อยชีวิตที่อุดรธานีภาวะทั้งจังหวัดเพราะสมคิดคนเดียวนี่แหละ
เพราะว่ายังจับตัวไม่ได้แล้วมีข่าวว่าอยู่ในพื้นที่คราวนี้
นั่งจับเข่าคุยกันเลยค่ะว่าโอ้ยยังไงเนี่ยยังจับไม่ได้แล้วมันอยู่ในพื้นที่เราไหม

เพราะว่าเหยื่อของนายสมคิตเนี่ยแต่ละศพที่ตายมาเนี่ยนะคะที่เขาจัดการเนี่ย

ใช่เป็นหมอนวดแผนไทยแบบนี้ค่ะ
แล้วที่อุดรธานีมีร้านบริการนวดแผนไทยอยู่สิบสี่ร้าน
หมอนวดกว่าร้อยชีวิตโอ๊ยไม่เป็นอันทำงานนะนั่งคุยกันอย่างเดียวเลยอะ
มันน่ากลัวจริงจริงอะค่ะเขาบอกว่าน่าจะยังป้วนเปี้ยนอยู่แถวสวนสาธารณะหนองประจักษ์
แล้วก็พื้นที่คุ้มบ้านโน้นหรือเปล่า
นางกรยานีชัยเจริญหมอนวดแผนไทยวัยหกสิบเอ็ดปีก็บอกเลยว่าตกใจตกใจมาก
เห็นภาพคนร้ายยิ่งตกใจหนักกว่าเดิมอีก
แล้วก็บอกเลยว่าโอ้โหทำไมสมคิดคนนี้ถึงจิตใจโหดเยี่ยมแบบนี้
ถามว่าแล้วป้าเคยเห็นบ้างไหมเขาบอกยังนะป้ายังไม่เคยเห็นผู้ชายหน้าตาแบบนี้มาใช้บริการที่ร้าน
แต่พอเห็นข่าวแล้วก็กลัวแหละเดี๋ยวจะเหมือนกับว่าเขามีเครือข่ายกันเนอะ
ขายหมอนวดในอุดรธานีเดี๋ยวช่วยกันสอดส่องแหละเป็นหูเป็นตาให้
เจอตัวเมื่อไหร่จะรีบแจ้งตำรวจเลยอยากให้ตำรวจจับได้เร็ว
เพราะหมอนวดที่นี่รู้สึกไม่ปลอดภัยไม่มีใครอยากตกเป็นเหยื่อรายต่อไปจริงๆ